ถามดวงรู้ ถามโชครู้ เพราะฉันคือสิริมงคล รวบตึง ดึงดาว
จากคำทำนายทุกสารทิศมาเล่าสู่กันฟังมาพบกันอีกครั้งกับสิริ
คนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือมีดวงการเงินดีประจำเดือนมิถุนามาฝากกัน
พร้อมกันหรือยังกระดาษปากกามีก็รีบเอามาจดสาม สอง หนึ่งเริ่มอันดับห้าราศีธนู
เดือนนี้มีเกณฑ์ได้ร่วมทุนได้ลงทุนแบบเห็นเงินรำไรรำไรอยู่ราวราวป้ายหน้า
เตรียมล้างกระเป๋ารอเอาเงินใส่ได้เลย แต่ก็ระวังพวกปากไม่ดี
ชอบมาปากดีให้หงุดหงิดใจ ก็ทำเป็นหูบอดไปบ้าง เบลอใส่ไปบ้างเดี๋ยวพวกนางก็ไปกันเอง
เชื่อหัวสิริเถอะนะจ๊ะพี่ธนูอันดับสี่ราศีเมถุนโชคลาภเงินทองพอมีอยู่บ้าง
แต่จะมาในแบบทุกขลาบต้องทุกข์หน่อยหน่อยแล้วค่อยเอ็นจอย
เพราะงั้นได้เงินมาก็อย่าลืมเอาไปทำบุญอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรบ้างก็ดีนะ
อันดับสามราศีกันหลังจากที่กระเป๋าฉีกมาหลายเดือน
มิถุนานี้จะมีโชคแบบฟุกให้หายใจหายคอได้สะดวกหน่อย
ไอ้เงินที่เคยคิดว่าจะลูก
จะแห่ว่าตรงแนวมาเข้ากระเป๋าซะงั้น
บอกแล้วไงว่ามันจะมีตังแบบฟุกฟุกว่าแต่ฟุกไอนามหรือฟุกเกรอพลดีมุกบาทสองบาท
สิริก็เล่นนะจ๊ะเอเออันดับสองราศีมีน
เดือนนี้ดวงการเงินจะพาเลศเดินเข้ามาหา
จะได้ทั้งเงินหลักเงินรองค่าคอมค่าจ๊อปเจรจาธุรกิจอะไร
คุยงานที่ไหนใครใครก็ชอบงาน
ซื้อกันเป็นแถวแถวแต่จะให้แจ๋ว ได้ตังมา อย่าลืมไปทำบุญกันไว้ด้วยก็ดี
ลงยันกันตังหมีก็ไม่เห็นจะเสียหายอะไรนี่ใช่ปะอันดับหนึ่งราศีสิงห์เงินมา
ฟ้าเปิดเจิดจรัสชัชวานดาวล้านดวงเงินไหลมาเทมาเงินเดือนเงินจ็อบเงินฝิ่น
อยู่ดีดีก็เลื่อนมาจ่ายเดือนนี้กันหมด เล่นหวยก็มีสิทธิ์ถูก
เล่นหุ้นก็มีแต่ขึ้นเทขายได้เงินจนใช้ไม่หวาดไม่ไหว
แถมบางรายได้ทั้งเที่ยวได้ทั้งเงินก็มีนะ เรียกได้ว่าอรรถรสเป็นที่สุด
ดีขนาดนี้แบ่งให้สิริใช้บ้างสิตะเอง เอาละได้เงินกันมาแล้วก็มาปิดท้ายกันด้วย
สรุปห้าราศีดวงการเงินดีเดือนมิถุนายนตามนี้เจ้าค่ะ